เพราะว่าช่วงนี้พอเดินทางกลับใช่ไหม
ตอนกลางวันอากาศมันร้อนก็ร้อน
รถก็ติดคนก็เครียด

พี่น้ำแข็งเขาไม่ได้บ่นอะไรใช่ไหม ไม่ได้บ่น อันนี้ร้องเพลง เสียงนกหวีดมันอาจจะแบบว่ากลบกลบดังบ้าง อ๋อเหรอ
ชินกับพี่อะดิ ชินยังไงนะ ชินเวลา
พี่ร้อง เออไม่รู้ร้องหรือบ่น นี่ค่ะคุณตำรวจจะคลายเครียดให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้อากาศ
ร้อนรถติดเป็นระยะ

ร้อยตำรวจโทสมควรลิ้มสว่าง

ให้กับประชาชนที่ใช้ถนนเส้นนี้

คือทำความเร็วได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ

มันช้าเหลือเกินเว้ยเออมันเครียดเหลือเกินเว้ย
นี่แหละค่ะเป็นการคลายความเครียด

สลับกล่าวคติเตือนใจ

ให้คนที่ขับรถขับราอย่างน้อย

จอดแวะพักล้างหน้าหน่อย

ง่วงตาเปรี้ยแล้วหนังตาหนักแล้วได้ยินแบบนี้ตื่นเลย

แล้วก็พาไปดูบรรยากาศการกลับเข้ากรุงเทพที่ขนส่ง
นครราชศรีมาแห่งที่สองเมื่อวานนี้หน่อยละกัน
ดูกันหน่อยค่ะคือจริงเราจะเห็นภาพชินตาเลยนะ
เวลาขากลับกลับมามาทำงานเนี่ย
ก็จะมีอะไรบ้างกระเป๋าสัมภาระต่างเนี่ย
ห่อแบบเออของอะไรมาใช่ข้าวสารข้าวเหนียวกะปิน้ำปลากุ้งแห้งเอามากินเนี่ยนะคะ
แล้วบรรยากาศก็จะแน่นชาญชาลาเลยค่ะ
แม้ว่าทางขนส่งจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยเขาเพิ่มเที่ยวรถโดยสารนะ
สายโคราชกรุงเทพเดิมสองร้อยเที่ยวใช่ป่ะ
แต่นี่เพิ่มอีกเท่าตัวเลยจ้า
เที่ยวต่อวันจะได้เร่งระบายผู้โดยสาร
แต่ว่าปัญหาการจราจรที่มันติดขัดบนถนนมิตรภาพเนี่ย
เอาจริงนะมันก็เกิดผลกระทบแหละ
เพราะว่าอะไรช่องจำหน่ายตัวรถโดยสารขาเข้ากรุงเทพก็ต้องปิดป้ายเลย
ติดป้ายแบบนี้ งด จำหน่ายชั่วคราวนะชั่วคราวแล้วก็บอกเลยว่างดจำหน่ายตั้งแต่กี่โมงอ้าวงด จำหน่าย อ่า
อันนี้ก็ตั้งแต่สี่โมงเย็นค่ะเพราะว่าต้องรอรถที่วิ่งไปส่งผู้โดยสารที่กรุงเทพไง

ยังไงคนขับรถอย่าให้ควงนะ อย่าให้ควงนะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ เอออันนี้ใช่ค่ะ
เออขนส่งยืนยันนะว่าจะสามารถระบายผู้โดยสารได้ทั้งหมดไม่มีผู้โดยสารตกค้าง
คือเราเป็นห่วงทุกส่วนแหละส่วนผู้โดยสารเองก็ห่วง
รถว่ามันแบบใช้งานมาโอ้โหวิ่งแบบต่อเนื่องเลยรวมถึงคนขับรถด้วยอันนี้ก็สำคัญนะคะ

ท่านที่ยังอยู่บ้านและจะกลับมาทำงาน

เปิดไทยรัฐทีวีทิ้งไว้ให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านนะ
จริง เขาชอบแล้วหลายคนบอกเขาชอบดู
ช่วงสงกรานไงลูกหลานทำงานอยู่กรุงเทพใช่ไหม
พอกลับไปต่างจังหวัดเปิดให้พ่อแม่ดูพ่อแม่ติด

ก็เปิดนี่แหละจะได้ดูช่องเดียวกันกับลูก
เปิดทิ้งไว้เลยแล้วรีโมทซ่อน